ไปดูเรื่องราวของการแกล้งกันบ้าง
อย่างเราสองสาวเนี่ยชอบแกล้งคุณชนะมีความสุขดี
แต่ว่าบางทีถ้าเราจะไปแกล้งใครเนี่ยนะเราก็ต้องดูตาม้าตาเรือดูให้ดี
ไม่อย่างนั้นแกล้งเขาเราจะเจ็บตัว
โอ้โห จริง นี่ฝัง ฝังเขี้ยวเลยนะ

สัญชาตญาณที่แตกต่างกันไปตามแต่ละสายพันธุ์สุนัขก็เช่นเดียวกันต้องเรียนรู้วิธีที่จะอยู่ร่วมกับเขาด้วย ถูกต้องเวลาแกล้งมันก็ดูอารมณ์มันด้วยถ้ามันหน้านิ่งๆ
ตึงก็อยู่ห่างๆเอาไว้น่าจะปลอดภัย เราไม่ค่อยจะดูอารมณ์หรอกเราอยากเล่นก็ไปเล่นนะ ใช่เราไม่สนใจว่ามันจะรู้สึกยังไง เรามันก็ ตะปบใส่ มันก็ฟาดเรา